คุณผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบสามปีเขามีอาการปวดทางจิตมาห้าปีแล้ว
รักษาไปก็ไม่หายล่าสุดปีนขึ้นไปนู่นครับ
เสาส่งสัญญาณโทรศัพท์สูงสามสิบเมตร
ก็ต้องให้คุณปู่แล้วครับมาช่วยกันเกลี้ยกล่อมพูดผ่านเครื่องขยายเสียง

คนที่มาเยอะเยอะตรงนี้ก็มาให้กำลังใจเธอไม่ต้องเกอะกลัวไม่ต้องกลัวเกรงอะไรทั้งสิ้นนะ เธอไม่ต้องกลัว ทุกคนมาให้กำลังใจทั้งหมดเลย เห็นไหมหลานอยู่นู้น

เหลือตัวแค่นิดเดียว นิดเดียวมันสูงมากอะ
คุณปู่ก็พยายามพูดเอาไม่ต้องกลัวนะ

คุณปู่ก็พูดไปนะครับ
ก็เป็นนาทีที่คุณปู่ชื่อว่านายจำเนียนอายุเจ็ดสิบห้าปีครับ
ต้องไปพูดผ่านเครื่องขยายเสียงปลอบใจหลาน
นายกัมพลหลานเขาไปอยู่ข้างบนนั้น
เกือบจะถึงยอดและของเสาสัญญาณเสาสัญญาณเครือข่ายโทรศัพท์มือถือเนี่ย

เสานี้มันตั้งอยู่ที่บริเวณหน้าสถานีรถไฟสาแก้วครับ
ห่างจากสภสาแก้วสักประมาณเจ็ดร้อยเมตร

หรือไม่ก็รออยู่ตรงนั้นนะทำใจดีนะ
กำลังจะมีคนไปช่วยนะก็ว่ากันไป
นะฮะหลังเกิดเหตุนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เร่งเข้าไปช่วยเหลือครับ
นะประสานไปยังป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
นำรถกระเช้าสไลด์เก้าสิบเมตรจากปราจีนบุรีไปช่วย

คุณปู่บอกว่าโอ้ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมถึงได้ขึ้นไปอย่างนั้น
ช่วงค่ำเนี่ยหลานชายก็หายออกจากบ้านไปเดินตามหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
จนสี่ทุ่มครึ่งตำรวจมาปูปูหลานไปอยู่บนเสาเนี่ยไปช่วยหน่อย
เพราะว่าหลานเขามีอาการป่วยเนอะป่วยทางจิตนะฮะก็ไปรักษามาแล้วห้าปี
แต่ว่าอาการมันก็ยังไม่ดีขึ้น
ครับนะใครมีลูกหลานมีคนในครอบครัวป่วยแบบนี้
ก็ต้องดูแลกันให้ดี ใช่ดูแลใกล้ชิด
อย่าให้เขาคลาดสายตาแล้วกันนะครับ